นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ
ที่คุณสุภาษาราต้องปิดตาโปรย
เป็นภาพน่ากลัวสำหรับดิฉัน

อืมเป็นหลายมุมมองนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่เหมาะนะครับ
ภาพที่เห็นอยู่บนรถเมย์นะครับ
เป็นชายสูงวัยแล้วก็แต่งตัวคล้ายเรียนแบบพระสงฆ

มีการถกกันมีก็วิจารณ์กันในโซเชียลต่างมากมาย
ถกเพราะว่าพระถกอะไรฮะ
หกจีวอนนี่แหละครับ นี่แหละฮะ

ก็ได้โพสต์คลิปชายสูงวัย
แต่งกายคล้ายพระสงฆ์อายุราวก็ห้าสิบปี
นั่งบริเวณทางขึ้นลง อยู่บนรถเมล์สาย ยี่สิบแปด
วิ่งระหว่างสถานีขนส่งผู้โดยสารจตุจักร
และสถานีขนส่งผู้โดยสารตลิ่งชันครับ
โดยชายคนดังกล่าวนะครับพยายามส่งสายตาให้กับหญิงสาว

ก่อนจะถกจีวอนแล้วช่วยเหลือตัวเองครับ

ครับฮะ ส่งสัญญาณมือ แล้ว คล้ายๆกวักมือนะ
กวักมือเรียกนะ อ่านะฮะแล้วพยักหน้าให้หญิงสาวคนดังกล่าว
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
มือหนึ่งก็กวักเรียกอีกมือหนึ่งก็กวักอะไร
อ่า แล้วก็อย่าเอะอะไปอย่าโวยวายนะครับ

อย่าใช้คำว่าโวยวายใช้คำว่ากรีดร้องได้ไหมคะ เออ เออ
อะไรนะพี่กระเป๋ากระเป๋ารถเมย์มาตรงนี้หน่อยค่ะ

ท่านยังไม่ได้ให้ตังค์พี่แน่เลย
คนทั้งคันค่ะพระท่านเรียกมาตรงนี้หน่อยค่ะ นี่เหรอฮะ

หรือเปล่าผมคืออาการคนต้องตกใจอยู่นะ

คือเขาอยู่เฉยแต่ว่ามีคือ
แต่มีคนแอบถ่ายคลิปไว้ไงนะฮะ
พอเวลาใครขึ้นมาผู้โดยสารก็จะขึ้นปั๊บ
ก็จะช่วงขึ้นปั๊บก็จะปิดไว้เหมือนเดิม
ฝารถนี่เปิดอีกแล้วครับ นี่ครับ พี่เป้ทำนี่

สบงจีวรนี่ใช่เลยนะท่า นะครับเจอเพลิน พอรถวิ่งมาเปิดอีก
ก็จะเป็นอย่างนี้ไม่แคร์สายตาใครเลยทีเดียวนะครับ
นี่แหละฮะเอ๊ะทำไมพฤติกรรมแบบนี้เป็นไปได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะแสดงความคิดเห็นมาหน่อยฮะเรื่องนี้ฮะ
แล้วคุณผู้หญิงที่ใช้รถเมย์เป็นประจำเนี่ยแนะนำมาหน่อยนะ
ว่าตัวท่านเองมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร
บางท่านอาจจะต้องเคยเจอแหละเวลารถเมย์จะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงนะคะ

แล้วก็มีภาพวิจารณ์กันเยอะนะครับในโซเชียลนะครับว่า

ก็จะเป็นการสร้างความเสื่อมเสียแก่พระพุทธศาสนา
อยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจหรือว่า
บุคคลที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบบุคคลในคลิปวิดีโอ
และนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด

จากข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกรถเมย์
ติดอันดับหนึ่งในสามที่ผู้หญิงถูกคุกคามทางเพศ
โอ้โห นี่นะ ใช่และอีกหนึ่งอันดับคือรถจักรยานยนต์
คุณไม่น่าเชื่อรถจักรยานยนต์รับจ้าง

นี่แหละนี่เป็นข้อมูลมาฝาก

แล้วก็มีห้องน้ำปั๊มอะไรพวกนี้ใช่ไหมนะครับ